ไปดูที่ราชบุรีกันหน่อยค่ะผู้ชายคนนึงเพิ่งจะออกจากคุกมา
เมื่อหกมิถุนายนที่ผ่านมา ถูกยิงตายแล้วเมื่อวานนี้ ครับ อ้าว
คือเขาออกไปเหมือนกับทำงานในสวนอะแล้วก็ไม่รู้ใครท่าไหนยิงเขาตาย
ตอนนี้ตำรวจญาติครอบครัว ไม่มีแบบเบาะแสอะไรเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนในหมู่บ้านนะคะที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ผู้ตายชื่อขวัญชัยคำเทศอายุสี่สิบปีค่ะถูกยิงเข้าที่หน้าอก
ปืนลูกซอง ใกล้ใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์ซูซูกิสีดำล้มคว่ำอยู่นะคะ
ได้คุยกับคนที่พบศพเป็นคนแรกคือในต้นบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
ก็จะออกไปตัดต้นกระถิ่นปกติก็ใช้ถนนเส้นนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ถึงจุดเกิดเหตุเอ๊ะทำไมเหมือนเห็นคนนอนคว่ำหน้าอยู่
เขาบอกเขาไม่ได้เข้าไปดูนะเขาช็อกอยู่
เขาก็เลยรีบกลับไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่
เห็นอะไรไม่เห็นเลยไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นเลย

เขาบอกเขางงไปหมดเลยค่ะก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาพ่อก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้างนะแต่ไม่รู้จริงๆว่าใครมายิงพ่อแล้วไม่รู้ด้วยว่าพ่อเนี่ยถูกยิงเพราะอะไร คุยกับแม่ของผู้ตายนะคะ
แม่ของผู้ตายบอกว่าลูกชายก็เพิ่งจะออกจากคุกมาเมื่อหกมิถุนายนนี้เอง ฉันได้เจอลูกครั้งเดียวเองตอนเอาข้าวไปส่งให้

นี่เมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยลูกสาวเพิ่งตายไปเองนะ มาวันนี้ ลูกชายตายอีกคนเหรอ ฉันจะให้คนข้างบ้านดูหน่อยว่าจะเป้าตังค์ให้คนห้าห้าเจอนะ เขาได้กระทักว่าให้ฉันไปต่อชะตาก็โดนตก ต่อชะตา
นี่ค่ะแม่ผู้ตายก็ไม่รู้ลูกคนตายก็ไม่รู้ตอนนี้เลยไม่รู้เลยว่าเอ๊ะมัน
แต่ทางสพด่านทัพตะโกนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกสอบปากคำคนใกล้ชิดทั้งหมด

เบื้องต้นเนี่ยตั้งเอาไว้สามประเด็นค่ะคือเรื่องขัดแย้งในกลุ่มเพื่อน
เรื่องการลักขโมยแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด
เพราะว่าผู้ตายเพิ่งจะพ้นโทษออกมาหกมิถุนายน
ก็เป็นคดียาเสพติดนี่แหละค่ะ